เจ้าบ่าวถูกจับกลางงานแต่งเนื่องจากว่าเงินที่เอามาใช้ในงานแต่ง
เป็นเงินที่ไปขโมยเข้ามา นี่ค่ะตำรวจสพแม่ออน
บุกจับกลุ่มในเมืองเป็นชาวเมียนมานะคะอายุยี่สิบสี่ปีแล้วนี่
พาไปทำแผนค่ะในเมืองเนี่ยเป็นอดีตทหารกองกำลังรัฐฉานไปจับ
ในงานแต่งเลยค่ะนะคะที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย
หาหลบหนีเข้าเมืองไม่ได้รับอนุญาตลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและหลบหนีการจับกลุ่ม
เขาพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่นี่ นี่คือม่อนกุเวนอุทยานมหาราชท้าวเวสสุวรรณ
นู่นเห็นนี่นะฮะคืนนึงเนี่ยในเมืองห่มจีวรเป็นการอำพรางตัวนะ
แล้วก็เข้ามาขโมยของที่ศาลแห่งนี้ยกตู้บริจาคตรงมณฑปท้าวเวสสุวรรณ
เอาเงินในนั้นไปประมาณห้าหกพันบาทขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
แล้วตำรวจจับได้เพราะรองเท้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
รองเท้าแตะอันนี้ค่ะคือพอเขาเห็นกล้องวงจรปิด
ชาวบ้านรู้เลยค่ะนะคะว่าคนร้ายคือในเมือง
รองเท้าแถบสี่เส้นแบบนี้เขาบอกในเมืองคนเดียวที่ใส่
มันไม่มีคนไหนใส่จำนวนด้วยหลักฐาน
ตำรวจตามไปจับตัวได้ในที่สุด
มันจะมีร่องรอยให้เขาตามตัวได้เสมอนะคะคนที่ ทำความผิดนะคะ ครับ
สุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานแล้วรับสารภาพ
บอกหลบหนีเข้ามาหางานทำในเมืองไทย
พบรักกับสาวชาติเดียวกันก็จะแต่งงาน
แต่ไม่มีเงินจัดงานคิดได้ว่าที่ทำงานเก่า
มีคนมากราบไหว้ทำบุญกันเยอะก็เล็งตู้บริจาค
จะเอาเงินมาจัดงานแต่งแต่สุดท้ายก็จบลงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ต้องไปอยู่กับตำรวจแทนนะคะนี่ค่ะ
เอาเงินทำบุญลงศพไปจัดงานแต่งตัวเอง